มาดูตุ๊กแก่หลังกระบะบ้าง

อยากให้มีสักตัวไปอยู่ไปอยู่หลังรถพี่เบิร์ตจัง โอ้โห ขอโทษนะ กรี๊ด ครับ

ตัวเงินตัวทองเป็นเพื่อนกันนะ
แล้วถ้าดูดีคุณผู้ชมมีอีกตัวหนึ่งนี่ที่เอาเอาคอเนี่ยห้อยมาท้ายกระบะนี่

สงสัยจะง่วงนอนแอบหลับอยู่

ขับรถตามหลังกระบะคันนี้มาเจอพอดีอยู่แถวฉะเชิงเซาโน่น
ชาวเน็ตแซวเลยใส่แมสป้องกันตัวเองดีขนาดนี้
ฉีดวัคซีนหรือยังจ๊ะวัคซีน เต็มแขนยังเนี่ย อืม
แต่ที่คนโฟกัสอีกอย่างคือทะเบียนรถครับ
บอกไปเลยละกัน เจ็ดสามห้าเก้า ครับ
เนี่ยไปตรงกับอายุของอดีตนายกท่านหนึ่งด้วย
เพิ่งจะ happy birthday กันไป ที่อยู่ต่างแดนนะครับอ๋อ